คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูคลิปนี้กันเลยนะคะ
ใครที่ได้เห็นเนี่ยโอ้โหอมยิ้มกันไปตามตามการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
รถปอสายหนึ่งหกหกใจดีมาก
ไปเจอสุนัขอยู่บนทางด่วนตอนกลางวันร้อน

รับสุนัขขึ้นรถไปเลยค่ะ

นี่ค่ะเจ้าคุกกี้ค่ะ
คุณผู้ชมคือตอนเที่ยงนะช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะคะ

นี่ค่ะตรงนี้คือช่วงทางลงทางด่วนแจ้งวัฒนะ
ปอสายหนึ่งหกหกเนี่ยเขาวิ่งอนุสวรีเมืองทองธานีนะคะ
คือคนขับเขาก็เห็นเขาก็จอดด้วยความเป็นห่วง

เรียกขึ้นรถปอไปเลยแอร์เย็นอยู่บนรถปอนะคะ

รถจอดเปิดประตูแล้วขึ้นไปเลยแล้วก็ไปนั่งอยู่บนรถแบบนี้

ใช่คือพี่รถเมย์ใจบุญคนนี้บอกว่าเห็นมันเดินแบบเดินเซไปเซมาอากาศร้อนอะ ครับ
พี่รถเมย์ใจบุญคนนี้นะคะพี่เตือนประทุมทองค่ะเป็นพนักงานขับรถนะคะ
นกน้อยสีดำเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารนะคะ
นกน้อยบอกว่ามีเพื่อนคนขับรถเมย์สายเดียวกัน
ขับขึ้นทางด่วนมาก่อนหน้านี้ชื่อวิไลวัน
โทรไปบอกคนขับรถคันของพี่นกน้อยอะค่ะซึ่งก็คือพี่เตือนนะคะ
บอกว่าเนี่ยเห็นหมาน่าสงสารมากเลยเดินหลงอยู่บนทางด่วน
ขับดีระวังชนนะ ถ้าแวะรับมันได้แวะรับด้วย
คนขับรถเมย์สายหนึ่งหกหกคนแรกที่เจอนะคะ
ถ้าแวะรับได้แวะมันขึ้นมารับมันขึ้นมาด้วยนะเป็นห่วง

นี่ค่ะคงขับผ่านไปแล้วเห็นพอดี ครับ
แล้วจุดที่เจอเจ้าหมาที่น่าสงสารตัวนี้นะคะ
รถคันหน้าเนี่ยเบรก
พี่คนขับรถเมย์ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะใช่แน่เลย
รถคันหน้าต้องเห็นสุนัขหรืออะไรแน่เลย
ก็เลยตัดสินใจขออนุญาตผู้โดยสารก่อนนะคะ
ขอจอดและขอรับสุนัขขึ้นมาด้วย
ด้วยความเป็นรถปอเป็นรถแอร์ก็ต้องขออนุญาตผู้โดยสารที่อยู่บนรถ

ทุกคนใจดีมากทุกคนยินดี
ไม่ว่าอะไรเปิดประตูรับมันขึ้นมาเลยค่ะ

เหมือนมันรู้ว่ามาช่วยเปิดปุ๊บขึ้นปั๊บ
แล้วคุณผู้ชมคะพอขึ้นไปปุ๊บนะ
มันก็นอนหอบอยู่ใต้เบาะที่นั่ง
นอนหอบอยู่แบบนั้นอะ พอไปถึงท่ารถที่เมืองทองธานี ครับ
พี่ก็น่ารักหาข้าวหาน้ำให้มันกิน
พี่ก็บอกว่ากลัวจะถูกรายงานไปที่ขอสมกเหมือนกันนะ
กลัวจะโดนตำหนิว่าอยู่ดีไปรับสุนัขกลางทางขึ้นมาบนรถอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือทำบุญ
นี่ค่ะก็ถือว่าเป็นบุญของสุนัขตัวนี้ที่ก็ได้รับขึ้นมา
ไม่รู้ว่าถ้าเกิดปล่อยไว้จะเดินไปไหนต่อไหน
อากาศร้อนจะเดินไหวไหมเราโดนรถชนไหมนะคะครับคือจอสร้อยก็เผยแพร่ข่าวนี้นะคะ
ปรากฏว่าไม่ใช่สุนัขจรจัดนะไม่ใช่อยู่ดีไปเดินมั่วอยู่ริมทาง
มันมีเจ้าของอ่ามันมีเจ้าของค่ะเจ้าของบอกว่ามันชื่อเจ้าคุกกี้
คุกกี้เหรอค่ะเจ้าของมารับแล้วคุณจิราพรค่ะ
เออมันเกิดอะไรขึ้น คุณจิราพรเขาเล่าให้ฟังว่าคือเดิมทีเนี่ยนะ
คุกกี้ก็เป็นสุนัขจรจัดนี่แหละครับเธอรับมาเลี้ยงจากโครงการหาบ้านให้หมา
ปีนึงแล้วนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเธอเปิดประตูบ้านทิ้งไว้
กลายเป็นว่าโอ้โหเจ้าคุกกี้ก็วิ่งตะเลิศออกไปข้างนอก
ตามหาจนทั่วแถวแถวเมืองทองธานีค่ะประกาศตามหาก่อนแล้วอะไรก็แล้ว
ตอนแรกเธอหมดหวังไปแล้วคิดว่าคงไม่เจอแล้วล่ะ
จนเพื่อนไปเห็นโพสต์ของจอสร้อยก็เลยเอามาให้ดูว่านี่เจ้าคุกกี้ของเธอหรือเปล่าเนี่ย
สุดท้ายใช่จริงก็เลยไปรับมันกลับบ้านนะคะ

โอ้โหแล้วเดินหลงขึ้นทางด่วนนู้นเลยคุกกี้ ใช่
คุกกี้ขึ้นทางด่วนปุ๊บไม่รู้จะลงยังไง
ทางด่วนยาวอะเดินไปเรื่อยเลยตัวแบบโอ้โหมอมแมมเลยร้อนด้วยนะคะ
นะคะถือเป็นกำลังใจในการทำหน้าที่แล้วก็คนชื่นชมกันเยอะมากจริง
พี่ทั้งสองคนก็บอกว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเจ้าคุกกี้นะคะ
ตอนแรกที่ได้รับแจ้งเขาก็บอกคุยกันว่าเออสงสารเนอะ
อยากเจอเนอะที่คันแรกโทรบอกใช่ไหมว่าถ้าเจอสุนัข
ถ้ารับได้รับมาด้วยเขาก็คุยกันบนรถว่า
อยากเจอมันนะถ้าเจอจะช่วยมันจริงสุดท้ายช่วยมาได้จริงนะคะ
พี่เตือนเนี่ยขับรถโดยสารมาสิบหกปี
พี่นกน้อยเป็นกระเป๋ารถโดยสารมา ยี่สิบ ปี
ทำงานกันมานานค่ะทั้งคู่บอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
มาเจอก็รถก็เบรกกันจ้าละวันนะเนาะ กลัวรถชนไงว่าไม่รอดแน่อะไรเงี้ย มองหน้ากัน เอาเอาไงเอาไง กลัวรถชน เฮ้ย จอดดิ ลองเรียกดูสิว่าน้องจะขึ้นไหม เรารู้อยู่แล้วว่าห้ามสัตว์เลี้ยงขึ้น
รถใช่ไหมคะ ผิดระเบียบผิดแล้วไงวะน้อง เอาไง ผิดระเบียบ
อ้าเอาโดนก็โดนเรียกเขาขึ้นนะ อ่ามา อ่า ขึ้น รถ เออ เจ้าของมารับไงร้องไห้หมา น้องมานี่มา แล้ว น้องมา นี่หรือมาขึ้นรถลงข้างล่าง เดี๋ยวจะพาลงข้างล่าง พอรู้ว่าเจ้าของมารับก็ดีใจ

เปิดประตูเรียกแบบที่พี่เขาบอกเลย ขึ้นเลย ปุ๊กกี้ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะ
ปุ๊กกี้รู้เลยว่ามาช่วยแน่นี่นะคะ
ทีมข่าวก็เลยลองดูหน่อยซิขับรถในเส้นทางของรถปอสายหนึ่งหกหกอะนะคะ
ที่เขาไปเจอเจ้าคุกกี้อะนะ เดี๋ยวลองดูนะคะเส้นทางตรงนี้เลยค่ะ
เป็นฝั่งขาออกไปถนนแจ้งวัฒนะนะคะนี่ค่ะ
พอไปถึงเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราบอกว่ามันมีเจ้าเขียวเป็นหมาเจ้าถิ่นนี่นะคะ
ซึ่งก็เหมือนกับว่าเป็นหมาที่อ้วนท้วนแบบนี้ค่ะ
เขียวนี่อยู่ที่อู่อยู่แล้ว อยู่ที่อู่รถค่ะ
เตือนก็เลยบอกว่าคือทีแรกเนี่ยถ้าคุกกี้ไม่มีเจ้าของ
ก็จะกลายเป็นเพื่อนกับเจ้าเขียวนี่แหละก็คือจะให้มาอยู่กับเจ้าเขียวที่อู่รถ

คุกกี้มีเจ้าของนี่นะคะก็เป็นตัวเมียนะเป็นตัวเมียทั้งคู่เลยนะคะ

ท้วนสมบูรณ์ค่ะทีมข่าวของเราก็ลองขับไปเรื่อย
จนถึงอู่รถนะคะลองไปตามเส้นทางดู
ไปถึงอู่รถก็เจอนี่เจ้าเขียวนะคะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับสัตวแพทย์หญิงปัธนีวุฒิวงวาทินนะคะ
คุณหมอปัดโรงพยาบาลสัตว์มีรัก
คุกกี้เนี่ยเคยไปรักษาที่นี่

คุณหมอบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
พอช่วยคุกกี้จากทางด่วนขึ้นรถมาได้

ยังมีอาการหวาดกลัวอยู่เลยนะคะ

มีแผลที่ฝ่าเท้าทั้งสี่ข้างเลย

พื้นแบบบนทางด่วนนะคุณผู้ชม

คุณหมอก็ใส่ลำโพงนี่ที่คอเป็นคอล่า

คุณหมอบอกปกติเจ้าคุกกี้ก็จะขี้กลัวอยู่แล้ว

รถปอสายหนึ่งหกหกทำได้ถูกต้องมากค่ะ

แต่คุกกี้เป็นหมามีเจ้าของผ่านการฝึกค่ะ

คือวิธีที่พี่เขาทำถูกแล้วคือเรียก

คุณหมอบอกว่าถ้าพี่ลงจากรถ

มันจะกลัวอย่าไปพยายามจับมัน
ลองเรียกมันดูด้วยความที่มันเป็นสุนัขมีเจ้าของ

อาจจะวิ่งไปอีกทางหนึ่งเลยก็ได้
แต่คุกกี้เป็นหมามีเจ้าของไงค่ะ
ก็เลยก็เลยเรียนรู้ว่าโอเครถเนี่ย

คือเขาก็เคยขึ้นตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
เขาขี้ระแวงของตัวเองอยู่แล้ว

แต่ว่าความที่พอเราเลี้ยง
เจ้าของเขาเอามาเลี้ยงไว้ประมาณปีนึงเนี่ย

มันค่อยแบบหายไป

แต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ความไว้ใจก็มีแต่กลัวก็กลัว

จะแบบเชื่อแล้วก็ขึ้นมาบนรถอะค่ะ

เพราะว่าเขาแค่จอดรถแล้ว
ไม่ได้แบบเบี่ยงเข้าไปชิด
ซึ่งถ้าหรือส่งคนลงไปไล่ตาม

คือแบบเขาแค่จอดเฉยแล้วก็เรียกซึ่ง
ซึ่งถ้าทำแบบนี้สุนัขก็จะรู้สึกว่า
เป็นน่าไว้วางใจแล้วก็ปลอดภัย
แล้วก็คือไม่ได้จะทำอะไรเขา
แล้วเขาเลือกที่จะขึ้นไปเองอย่างนี้ค่ะ